น้องออมสินเด็กผู้หญิงอายุหกขวบ
ที่น้องเนี่ยดวงตาทั้งสองข้างเป็นสีฟ้า

ทีมข่าวของเราได้ช่วยประสาน
ในเรื่องของคุณหมอในการรักษาน้อง
ทั้งเรื่องของโรงเรียนในการรับน้องไปเรียนเรื่องของภาษามือ
เพราะว่าน้องอยู่กับครอบครัวคือน้องไม่ได้เรียนหนังสือ
แล้วน้องก็ไม่ได้เรียนการใช้ภาษามืออย่างจริงจัง
ซึ่งถ้าน้องได้ฝึกทักษะการใช้ภาษามือ
น้องจะสามารถใช้ชีวิตได้
ทำงานได้ประกอบอาชีพได้
น้องน่ารักมากเคยมาออกรายการกับเราสองคน

แล้วตอนนี้ต้องบอกเลยว่าพัฒนาการของน้องดีมากนะคุณภาคภูมิ

น้องก็ใช้ภาษามือได้แบบเป็นแบบภาษาทางการเลยนะคะ
ไม่ใช่แค่สื่อสารกับคนในครอบครัวได้นะคะ
วันนี้คุณวิรายุทธ์ปรานีนักข่าวของเราลงพื้นที่ไป
หน้าตาสดใสมากน้องออมสินวันนี้นะคะ
อยู่ที่ศรีราชาชนบุรีนะคะ
ก็ได้กลับมาอยู่ที่บ้าน
คุณแม่ก็คือนางสาวบุษกรจิมพลนะคะ
คุณแม่ก็ไม่สามารถพูดได้แล้วก็พิการทางการได้ยินด้วยนะคะ
คือตอนนี้ค่ะคุณผู้ชมโรงเรียนโสดศึกษาจังหวัดชนบุรี
น้องก็กลับมาอยู่บ้าน บ้านก็เป็นบ้านหลังเดิมอยู่กับแม่นะคะแล้วก็อยู่กับยายด้วยนะคะ
ทีมข่าวบอกว่าเอ๊ะหลังคามันเริ่มชำรุดนะอืม
ยังไม่ได้ซ่อมเลยยอดเงินบริจาคสามล้านสามแสนบาทแล้วปิดบริจาคไปตั้งแต่วันแรกที่น้องออมสินเข้าเรียนเนี่ย
ทางครอบครัวก็เลยบอกว่าเงินบริจาคเนี่ยค่ะเป็นเงินที่ผู้ใจบุญตั้งใจให้น้องออมสินใช้ในการเรียน
ใช้ในการรักษาตัวในอนาคต ครอบครัวถึงขั้นไม่กล้าเอาเงินมาใช้ในการซ่อมหลังคา
ไม่กล้าใช้ค่ะหลังคาที่มันชำรุดเนี่ยไม่ซ่อมนะคะเพราะเงินนี้คือเงินที่คนไทยใจบุญใจดีช่วยน้อง
ในเรื่องการเรียนในเรื่องของการรักษา ยืนยันว่าก็จะเอาเงินมาใช้ให้เกิดประโยชน์กับน้องออมสินมากที่สุด
ที่ผ่านมาเบิกมาบางส่วนเบิกมาเป็นค่าใช้จ่ายในการรับส่งน้องไปโรงเรียน
ส่วนเครื่องช่วยฟังโรงพยาบาลบ้านแพ้วองค์การมหาชนจังหวัดสมุทรสาครที่ได้ช่วยเหลือทำให้ก่อนหน้านี้ค่ะ
ตอนนี้ทางครอบครัวยังไม่ได้พาน้องออมสินไปรับนะคะ เพราะว่าตอนนี้สถานการณ์โควิด สิบเก้า ยังไม่ได้ไปรับเครื่องช่วยฟังเลย ครับ
ซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะสามารถช่วยน้องได้มากขนาดไหนถ้าไม่ได้ผลมากนักอาจจะต้องจัดซื้อหูเทียมให้กับน้อง
ใช่แก้มยุ้ยขึ้นแก้มยุ้ยขึ้นเลยนะ
ก็ยังไม่กล้าทำอะค่ะกลัวเป็นดราม่าค่ะ ค่ะเพราะว่าฝนตกมารั่วหมดเลยค่ะในบ้าน

ใช่ค่ะอยากแบ่งมาทำทีนี้ก็เลยว่าเดี๋ยวรอปรึกษาญาติอะไรอย่างนี้ค่ะ
ว่าจะสามารถเอามาทำได้หรือเปล่า
ก็ใช้จ่ายแค่ ของจำเป็นนะคะอย่าง น้องอะค่ะ
อย่างที่เติมน้ำมันไปรับน้องบ้างซื้อของใช้อะค่ะ
สำหรับเรื่องการเรียนของน้องออมสินนะคะ
น้าของน้องออมสินบอกว่าพัฒนาการของน้องดีมาก
พอกลับมาอยู่บ้านช่วงนี้ค่ะที่เป็นช่วงปิดเทอม
น้องเพิ่งเข้าไปเรียนได้สามสัปดาห์ทักษะการใช้ภาษามือโอ้โหยอดเยี่ยมเลย
คือใช้ภาษามือเรียกแทนคนในบ้านเป็นภาษามือที่เป็นภาษาอย่างเป็นทางการนะคะ
ทีมข่าวก็เลยบอกว่าให้น้องสาธิตทำให้ดูหน่อยได้ไหม
อันนี้คืออะไร ก็มีสัญลักษณ์มือเป็นรูปโอเค
มาประกบที่ดวงตาแทนสัญลักษณ์ตาสีฟ้าเอาไว้เรียกแทนตัวเอง
มีสัญลักษณ์กลางนิ้วโป้งกับนิ้วชี้เอาไว้ที่ข้างดวงตา แล้วก็ขยับนิ้วอันนี้คือเรียกแม่ อืม
อันนี้เลยนะที่โรงเรียนสอนมาเลยนะ นี่นี่ นี่นี่ อันนี้แม่ แม่ใช่ ค่ะ นี่นะคะ จะเรียกแม่
นี่สาธิตให้ดูแบบนี้ นี่ แบบนี้ ค่ะ ใช่ นี่ แม่ คุณแม่ก็ รู้แล้วใช่ไหม
คงมาสอนคุณแม่ต่อ ส่วนคุณน้าค่ะก็คือจะใช้มือปัดไปที่ปลายผมก็คือที่หัวไหล่นะคะ
แล้วก็ใช้มือทั้งสองข้างรูปเป็นวงกลมรอบใบหน้าอันนี้คือเรียกน้า แทนตัวน้า
ครับ และน้องออมสินเปล่งเสียงได้ดังขึ้นกว่าเดิมด้วยนะคะ เหรอฮะ
เขาก็เก่งขึ้นเยอะเลยค่ะพอไปโรงเรียนก็มีกิจกรรมที่โรงเรียน
แล้วก็เขาก็พอได้ภาษามือมามาสอนแม่อย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ อ่า อย่างเช่นอะไรบ้างครับ
อย่างอย่างเช่นอย่างกลับมาบ้านเขาก็จะตั้งชื่อรหัสให้แต่ละคนนะคะ
เพราะว่าเมื่อก่อนก็จะเรียกอันนี้ก็คือเหมือนน้องน้องที่เด็กนักเรียน
นะคะเขาก็จะทำแบบนี้ทีนี้เขาก็ตั้งชื่ออย่างหนูเขาก็เขาก็ผมสั้น
แล้วก็หน้าสวยอะไรอย่างนี้ค่ะอย่างแม่เขาเขาก็อย่างนี้ค่ะ
อ๋ออย่างนี้จะเรียกแม่ ใช่ค่ะ แล้วก็ เอ่อค่ะ อันนี้คืออะไรครับ
อันนี้คือตาฟ้าค่ะ ตาฟ้าค่ะอันนี้คือชื่อเขา ตาฟ้า คือทุกคนในบ้านก็ดีใจค่ะ
พอเห็นน้องได้เรียน ได้เรียนเผื่อแบบเออเขาโตมาจะได้มีอาชีพเลี้ยงเลี้ยงแม่ค่ะ
คุณแม่ก็ได้เรียนรู้ไปกับน้องออมสินด้วยนะ ใช่ น้องออมสินมาสอน
มาสอนคุณแม่ก็จะได้เข้าใจกันทั้งคู่อย่างนี้ค่ะโอ้โหเก่งมาก
ทางผู้มนุยการโรงเรียนโสตศึกษาจังหวัดชลบุรีนะคะท่านผอธนพรฤทธิแผลงนะคะ
ก็เป็นโรงเรียนที่รับน้องออมสินเข้าไปรักษาไปฟื้นฟูพัฒนาการนะคะครับ
ให้สัมภาษณ์ทางโทรศัพท์บอกว่าตอนแรกเนี่ยนะตัวน้องออมสินมีอาการซึมเศร้าเล็กน้อย
คิดถึงแม่นะคะ ใช่ค่ะก็ต้องไปนอนที่โรงเรียนเลยนะคะ ตอนไปโรงเรียนใหม่ใหม่
คุณแม่บอกไม่เคยจากกันเลย ครับ ใช่คุณแม่ก็ร้องไห้
น้องออมสินก็คิดถึงแม่แต่ไม่กี่วันน้องก็ร่าเริงเพราะว่ามีเพื่อน
วัยเดียวกันเล่นด้วยกันนะคะพัฒนาการเร็วมากตั้งแต่เริ่มเข้าไปโรงเรียนเนี่ยค่ะ
ออมสินเรียนรู้การใช้ภาษามือกับเพื่อนและครูได้ดีขึ้นมาก
ฝึกเปล่งเสียงได้ดังขึ้นเช่นคำว่าแม่ เปล่งเสียง ครับ
ตัวหนังสือตามรอยประได้ดีขึ้นแนวทางการสอนหลังจากนี้ก็คือ
เน้นไปที่เรื่องของการฝึกเปล่งเสียงขยับปากตามครูแล้วก็สอนภาษามือ
ทักษะการเขียน ท่านผอโรงเรียนบอกว่า
อีกไม่นานคุณผู้ชมน้องออมสินจะสื่อสารได้เหมือนเด็กๆทั่วไปนะคะ ครับ
พยายามให้แก ฝึกฝึกพูด เพราะว่าเราเรามีครูที่ที่หูหนวกเนาะ
แล้วเขาก็ฝึกพูดจนเขาสามารถพูดได้แล้วก็สื่อสารได้
โดยการใช้วิธีการอ่านริมฝีปาก เราก็จะฝึกเด็กตรงนี้
เขาเริ่มเรียนรู้ภาษามือ เรียนรู้จากการเรียนจากพี่น้องที่อยู่ในหอนอน
ในห้องเรียนนะคะ แล้วก็กับครู เริ่มใช้ภาษามือสื่อสารกับเพื่อนๆกับพี่ๆได้
ครับ เนาะแล้วก็ภาษาเขียนวิธีการเขียนเนี่ย คือเขาสามารถเขียนตามรอยปะ
หรือเขียนตามที่ครูให้เขียนน่ะเขียนได้นั่นแสดงว่ากล้ามเนื้อมัดเล็ก
กล้ามเนื้อมัดใหญ่เขานี่แข็งแรงเขาพัฒนาได้
การอ่านเนี่ยต้องต้องใช้เวลาเนื่องจากว่าเด็กไม่เคยอ่านเลย อ่า
โอ้โหทุกครั้งที่เห็นหน้าน้องออมสินนะน่ารักทำให้คนมีรอยยิ้มเนอะ
ทีมข่าวของเราก็ช่วยประสานให้แล้วครับทุกผู้ชมครับ
แต่ว่าจริงหลักแล้วก็แฟนข่าวไทยรัฐนิวโชว์นี่แหละ
ที่ช่วยกันระดมเงินบริจาคจนน้อง
มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นแล้วก็ได้ไปร่ำไปเรียนกัน
เดี๋ยวเราก็ติดตามพัฒนาการของน้องออมสิน